คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เมื่อกี้นี้พี่อ้อยเพิ่งเปิดจอ เปิดจอพูดให้กับน้องๆในบริษัทหนึ่งฟังนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดเรื่องของงานและความรักนี่แหละค่ะ
คราวนี้มีคำถามหนึ่งที่น้องถามมาแล้วบอกว่าพี่อ้อยรู้สึกยังไงที่กลายเป็นคนที่เก่งเรื่องความรัก
อ่าเดี๋ยวค่ะเข้าใจผิดไม่มีใครเก่งเรื่องความรักความรักไม่มีใครเป็นกูรูค่ะรับรอง
ไม่มีใครเก่งกว่าใครอยู่ที่ใครตั้งสติได้ก่อนกันถ้าจะเก่งน่าจะเป็นคนฟัง
ใครก็ตอบคำถามความรักได้ไม่ต้องเป็นพี่อ้อยด้วยทุกคนตอบคำถามความรักได้
ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะวันนี้มีคำถามหนึ่งที่ส่งเข้ามาจากคุณผู้ชายคนหนึ่ง
สวัสดีครับคุณอ้อยผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังสิ่งที่ทำให้ผมทุกข์ใจ
จนต้องเข้ารับการบำบัดจากจิตแพทย์มาจนถึงทุกวันนี้
ยกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะเผื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคน
การทำอะไรก็ตามในชีวิตอย่าดึงใครเข้ามาเพียงเพื่อทำให้เราจบกับปัญหาที่เราเจอ
เพราะบางทีการที่ดึงเขาเข้ามาในวันนี้ เราไม่รู้เลยว่ามันจะสร้างแผลให้เขาอีกกี่สิบปีต่อจากนี้ด้วยนะคะ
ผมอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ขอสารภาพกับคุณอ้อยก่อนว่า ก่อนที่ผมจะคบและแต่งงานกับภรรยา
คบกับผู้ชายมาก่อนซึ่งรู้ตัวว่ามีรสนิยมแบบนี้ตั้งแต่เรียนอยู่ปวช.
เพื่อนในกลุ่มเรียนของผมรู้กันทุกคนว่าผมเป็นเกย์แต่ด้วยครอบครัวผมเป็นคนจีน
ผมเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัวป๊าก็เลยตั้งความหวังกับผมไว้เยอะ
ผมรู้ว่าป๊าไม่ชอบเพศสภาพแบบผม ตั้งแต่เด็กผมได้ยินป๊าพูดไม่ดีกับคนที่ชอบเพศเดียวกันมาตลอด
ดังนั้นผมก็เลยไม่มีความกล้าพอที่จะเปิดเผยว่าผมมีรสนิยมแบบไหน
เวลาครอบครัวถามเกี่ยวกับแฟนก็จะตอบไปเสมอว่าไม่มีทั้งที่ความจริงผมมีแฟนเป็นผู้ชายมาตลอด
และเรื่องนี้แฟนผมก็เข้าใจดี เพราะผมจะเล่าให้เขาฟังก่อนที่จะคบกัน จนกระทั่งผมเรียนจบ
ป๊าบอกว่าให้มาช่วยดูร้านหน่อย ผมไม่คิดว่าจะขัดอะไรกับป๊าได้ ก็เลยช่วยป๊าดูร้าน
ช่วยไปช่วยมาดูกิจการมาเรื่อยด้วยความที่ผมอยู่กับป๊าทุกวัน
ก็จะเห็นว่าผมไม่มีแฟนป๊าก็เลยพยายามแนะนำผู้หญิงให้ผม
ซึ่งด้วยนิสัยผมแล้ว ผมมักจะตามใจป๊าทำให้ทุกครั้งผมเลือกที่จะสานความสัมพันธ์แบบเอาหน้า
ป๊ามารับรู้ว่าอ่าคุยกับผู้หญิงที่แนะนำมาแล้วนะ
แต่สุดท้ายผมก็จะจบความสัมพันธ์กับผู้หญิงเหล่านั้นด้วยเหตุผลต่างๆนานา
จนวันหนึ่งป๊าจับเข่าคุยกับผมว่าป๊าจะไม่แนะนำผู้หญิงให้แล้วนะเพราะหายังไงผมก็ไม่ชอบ
แต่ป๊าขอให้ผมเลือกผู้หญิงมาแต่งงานสักคนป๊าอยากมีหลาน
แล้วหลังจากนั้นผมจะไปทำอะไรป๊าจะไม่ว่าเลย
ถึงขนาดบอกผมว่าถ้าผมจะชอบใครรวยจนป๊าไม่เกี่ยงเลยนะ
ขออย่างเดียวคือมีหลานให้ป๊า และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ผมสร้างขึ้นมา
ช่วงนั้นผมกับแฟนเก่าระหองระแหงกันอยู่แล้ว เพราะผมทำงานที่บ้านทำให้ไม่มีเวลาไปเจอเขา
ในที่สุดก็ไปกันไม่รอดเขาบอกเลิกผมและด้วยความที่ผมกำลังเจ็บ
เพราะว่าแฟนคนนี้คบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยก็เลยตั้งใจประชดแฟนเก่า
รวมถึงคำพูดของป๊ากรอกหูว่าอยากมีหลานก็เลยทำสิ่งที่ผิดโดยไม่ได้ใช้สมองคิด
คิดอย่างเดียวว่าเป็นหน้าที่ทำให้มันจบไป ผมก็เลยไปมีอะไรกับผู้หญิง
ซึ่งเป็นเด็กในร้าน เรามีอะไรกันทั้งที่ไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ
เรียกง่ายๆว่าผมหลอกเธอก็ได้ครับจนเธอตั้งท้อง
ตอนผมรู้ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคิดว่าเอาล่ะป๊าพอใจแล้วละมั้ง
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดพอป๊าม้ารู้ทั้งคู่ดีใจมาก
เด็กในร้านคนนี้ป๊าค่อนข้างไว้ใจมากเพราะอยู่ที่ร้านมาตั้งแต่เด็ก
เมื่อรู้ว่าท้องป๊าก็เลยจัดงานแต่งงานให้และป๊าก็ให้ผมจดทะเบียนสมรสกับเธอ
นั่นทำให้เธอกลายมาเป็นภรรยาผมโดยสมบูรณ์ ผมกับภรรยาอยู่กินกันมาเรื่อย
จนสิบเก้าปีโอ้โหไม่น้อยนะคะมีลูกด้วยกันสองคนค่ะตั้งแต่แต่งงานผมกับภรรยาเธอก็ทำหน้าที่หลัง
ดูแลทั้งผมดูแลทั้งลูกและป๊าม้าเป็นอย่างดีไม่มีขาดตก
บกพร่องคอยช่วยงานในร้านเธอยอมผมมาตลอดไม่เคยมีปาก
มีเสียงไม่เคยทำตัวน่ารำคาญเธอรักป๊าม้าผมเหมือนเป็น
พ่อแม่ตัวเองผมเองก็ยอมรับว่ารู้สึกดีที่ได้เธอเป็น
ภรรยาแม้สิบเก้าปีที่ผ่านมาทั้งหมดอาจจะไม่ใช่ความรัก
แต่มันคือความผูกพันแบบครอบครัวที่ผมรู้สึกขาดไม่
ได้เพราะผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยมีอีก
หนึ่งความลับที่อยากจะบอกคือ สิบเก้า ปีที่ผ่านมาผม
ยังแอบไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นนอกบ้านเสมอ ผมก็ยัง
คบซ้อนกับผู้ชายอีกคนแบบจริงจังมาตลอดแปดปีทั้งที่
ผมมีภรรยาอยู่แล้ว ในอดีตผมเคยคิดนะครับว่าถ้าวัน
หนึ่งผมมีลูกให้ป๊าม้าสมใจ ผมคงจะขอไปใช้ชีวิต
แบบที่ผมเป็นแต่ด้วยภาระหน้าที่การมีลูกการมีครอบครัว
ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ผมใช้ชีวิตกับภรรยาพร้อม
กับรักผู้ชายอีกคนหนึ่งไปเรื่อยๆจนเมื่อห้าปีที่แล้ว
ม้าของผมเสียไปหลังจากนั้นสองปีป๊าก็มาเสียชีวิต
อีก ซึ่งการเสียชีวิตของบุพการีมันคือการสูญเสียที่
ยิ่งใหญ่ แต่มันก็ยังไม่จบไม่สิ้น เพราะตอนนี้ผมได้สูญ
เสียครอบครัวของผมไปแล้วด้วยครับคุณอ้อย หลังจากป๊าเสีย
ไปได้เดือนหนึ่งภรรยาผมตัดสินใจฟ้องหย่าเรียกร้อง
เงินแปดล้านในฐานที่ผมคบชู้และทำให้เธอทุกข์ทรมาน
กายใจมาตลอดสิบเก้าปีเธอขอสิทธิ์การเลี้ยงดูลูก
แต่เพียงผู้เดียวไปจากผม ซึ่งผมเพิ่งรู้มาตลอดว่า
เวลาที่ผมนอกใจเธอเธอรู้มาตลอดเธอรู้ว่าผมมี
คนอื่นมานานแล้วเธอบอกผมว่าเธอยอมทุกอย่างให้ผม
เพราะคิดว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนได้แต่ผมไม่เคยเปลี่ยน
ตัวเองเพื่อเธอเลย เรื่องนี้เป็นแผลในใจเธอมาตลอดแต่
ด้วยความเป็นแม่และเธอรักป๊าม้าผมดังนั้นเธอก็เลย
อยากให้ป๊าม้าผมเสียใจเก็บเรื่องนี้เอาไว้จนถึง
วันที่ป๊ามาไม่อยู่แล้วเธอจึงไม่จำเป็นต้องทนดัง
นั้นเธอก็เลยดำเนินการฟ้องร้องค่าเสียหายจากความ
เจ็บปวดที่เธอได้รับมาตลอดสิบเก้าปี ผมเพิ่งรู้ว่า
มีหลักฐานมากมายในการเอาผิดผมหลักฐานเหล่านั้น
คงไม่เจ็บปวดเท่าเรื่องที่ลูกทั้งสองคนก็รับรู้
เรื่องนี้มาตลอดและเป็นคนสนับสนุนการตัดสินใจ
ภรรยาผมให้ทำสิ่งนี้ ตอนนี้ผมไม่เหลือครอบครัวของผมเลยครับ
คุณอ้อย หลังจากที่ผมสูญเสียทุกอย่างผมเครียดมาก
ต้องรับการรักษาสภาพสภาวะจิตใจมาตลอดสามปี
ตั้งแต่วันนั้นลูกผมไม่ยอมมาเจอผมเลย
ภรรยาและลูกเลือกที่จะออกจากชีวิตผม
พร้อมเงินที่เขาฟ้องร้องโดยให้ร้านเป็นสิทธิ์ของผม
แต่จิตใจที่ไม่สมประกอบของผมทำให้ผมต้องปิดร้านไป
ผมเคยคิดอยากฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ
เพราะว่าแฟนผมคือผู้ชายที่ผมคบซ้อนกับภรรยาช่วยเอาไว้
เรื่องนี้ผมรู้ว่ามันเป็นความผิดที่ผมก่อขึ้นมาเอง
เรื่องนี้มันเจ็บทั้งแผลเก่าที่ผมทำและความสัมพันธ์กับแฟนใหม่ในตอนนี้
ผมรักไปรู้สึกเลวไปผมรู้สึกเลวที่ยังคบเขาไม่เลิก
ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ผมรู้ว่านี่คือผลกรรม
มันกำลังลงโทษผมอยู่แต่คนผิดอย่างผม
ไม่มีสิทธิ์จะมีความสุขเลยล่ะครับผมอยากออกจากความรู้สึกนี้
ผมควรเดินหน้าทางไหนดีครับพี่อ้อย ขอบคุณที่อ่านข้อความของผมนะ
และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำแนะนำ อืม มันเป็นเรื่องเจ็บปวดค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะ เมื่อติดกระดุมผิดเม็ดแรก
อย่าคิดว่าเม็ดต่อไปมันจะถูก เข้าใจความเจ็บปวดที่น้องเจอค่ะ
แต่อย่าลืมว่าเราเลือกชีวิตของตัวเองได้ คนอื่นก็เลือกชีวิตตัวเขาเองได้เช่นเดียวกัน
ถ้าคิดถึงในมุมภรรยาเก่า เขาคงทุกข์ทรมานมาตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่เจ็บปวด
ต้องยอมรับและนับถือหัวใจของเธอมากๆนะคะเธอรู้ทุกสิ่งแต่ประวิงเวลาไว้เพื่อไม่ให้พ่อและแม่ของเราเสียใจ
วันนี้การที่เธอขอเดินจากไป เธอคงใช้ความอดทนไปหมดแล้วจริงๆอะค่ะ
อย่าบอกว่าเราสูญเสียครอบครัวของเราไป เอาจริงๆเราไม่ได้อยากสร้างครอบครัวนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ
เราดึงคนคนหนึ่งมายืนข้างๆแล้วก็สร้างบาดแผลให้กับเขาเรื่อยมาการมีลูกสองคนก็มีเพื่อให้ทำให้เราหลุดพ้นจากความคาดหวังของพ่อแม่
เราจะได้ไปในทางที่เราชื่นชอบสักทีเราต้องยอมรับก่อนนะคะว่าที่สุดแล้วผู้หญิงคนนี้คล้ายๆเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำหน้าที่ให้จบๆไป
วันนี้ไม่รู้จะปลอบน้องว่าอะไรอะค่ะ นอกจากให้กำลังใจแล้วกัน และอยากให้น้องยอมรับความจริง
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือผลที่เราตัดสินใจเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยากได้อะไร อย่าลืมว่าคนที่เข้ามาประกอบชีวิตของเราเจ็บปวดแค่ไหน
คนไม่ใช่ของค่ะเอามาวางไว้ตรงไหนก็ได้เธอมีชีวิตและจิตใจไหนจะหัวใจของลูก
มีเขาเราก็ไม่ได้ดูแลใส่ใจอะค่ะคำว่าครอบครัวไม่ได้แปลว่ายืนอยู่ใกล้ๆแล้วบอกว่าเนี่ยครอบครัว
แต่การมีครอบครัวคืออยู่ใกล้ๆใส่ใจดูแลมีสายใยความรักและความผูกพัน
ไม่ต้องไปนับค่ะว่าเป็นเพศไหนเพศไหนเราก็คือคนที่นอกใจภรรยาและทรยศหัวใจลูกไปมีคนอื่นอยู่ดี
แต่ทั้งหมดค่ะ ทุกชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนะ ถ้าอยากปลดล็อกในหัวใจ
พี่อ้อยจะลองเปิดใจคุยกับภรรยาเก่าสักนิดก็ยังดีค่ะ ทำไมถึงต้องปลดล็อกหัวใจเรา
เราต้องการการให้อภัยซึ่งตรงนั้นเธอจะให้หรือไม่ให้สิทธิ์ของเธอ
แต่คำขอโทษที่มาจากใจของเรา เราอยากทำค่ะ
ว่าสิ่งที่เราคิดและรู้สึกตอนนี้คืออะไร ไม่ได้คาดหวังว่าเธอต้องให้อภัยด้วยนะ
แค่อยากให้รู้ว่าเราเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเหมือนกันที่ดึงเอาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ใกล้
และทำลายชีวิตของเธอ ไม่เคยให้คุณค่า ทั้งที่เธอคนนี้อดทนมานับสิบปี
เพราะหวังและอยากจะให้เรามาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อมีแม่มีลูกที่รักและผูกพันกัน
มีครอบครัวอยู่ตรงหน้าเข้าใจค่ะว่ามันดีมากแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้วางเธอเป็นครอบครัวไงคะ
ระวังเธอเป็นแค่คนที่เราเอามาบังหน้าตบตาพ่อและแม่ของเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้เจ็บปวดคือส่วนเจ็บปวด แต่ถ้าอยากปลดล็อกในใจนะ ลองหาโอกาสดีไหมคะ
ขอคุยกับเธอและลูกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เรียกร้องว่าทุกคนต้องเห็นใจ
แค่อยากให้รู้ว่าเรารู้สึกผิดแค่ไหน อย่างน้อย ตรงนี้น่าจะปลดล็อกในหัวใจตัวเอง
จะได้เดินหน้าต่อได้ การส่งเสียเลี้ยงดูลูกในฐานะพ่อคนหนึ่ง
ความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ทั้งที่รู้ว่าเราไม่ได้สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและพร้อมพอเพื่อรอลูกๆ
เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลานะคะ จะให้เขายอมมาเจอง่ายๆ คงไม่ใช่
ถ้าเธอไม่พร้อมจะฟัง ส่งเป็นเมล ส่งเป็นตัวหนังสือ พิมพ์ข้อความทั้งหมด เพื่อส่งให้เธอและลูก
ถ้าในที่สุดเธอก็ยังไม่ยอมให้เราเจอหรือแม้แต่เห็นหน้าลูก
ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเธอค่ะ เมื่อทำการขอโทษทั้งหมด
จากนั้นเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปค่ะ วันนี้เรามีอิสระเต็มที่แล้วนะ
สิ่งที่เราต้องฝืนตัวเองมาตลอดคงได้เวลาอะ
ใช้ชีวิตตามอำเภอใจแบบใช้สติ รักของเพศไหนก็ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ
แค่อย่าไปเบียดเบียนชีวิตใคร รักของเราต้องไม่ทำร้ายหัวใจใคร
เพราะสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจเราเอง รักทีละคนชอบทีละคน
รับผิดชอบหัวใจของคนที่เราเลือก ความเจ็บปวดที่ผ่านมาคือบทเรียนค่ะ
เราเคยแคร์แต่ตัวเราจนไม่แคร์หัวใจใคร วันนี้ต้องเป็นเราในเวอร์ชั่นใหม่นะ
เลือกใครรับผิดชอบหัวใจของคนคนนั้นด้วย
อย่ามองแต่มุมเราจนลืมหัวใจคนอื่นเขาและตอนนี้น้องเลือกคนคนหนึ่งมายืนข้างแล้วนะ
คือผู้ชายที่น้องคบด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้
อยู่กับปัจจุบันดูแลหัวใจเขาให้ดีที่สุดค่อยใช้ชีวิตไปทีละวัน
ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เคยทำผิดนะคะ แต่เมื่อทำผิดต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูก
ขอบคุณภรรยาเก่าและลูกๆของเราเขายอมเจ็บปวดเพื่อเรา
เพื่อดูแลหัวใจพ่อแม่เราจนวินาทีสุดท้ายของพ่อแม่ ขอบคุณหัวใจเขาด้วยการใช้ชีวิตให้ดีค่ะ
อิสระที่เราได้ในวันนี้ แลกมาด้วยน้ำตาของคนในครอบครัว
มาถึงวันนี้ยิ่งต้องทำชีวิตให้ดีเพื่อชดเชยเรื่องแย่ที่เราสร้างไว้ในหัวใจของใครต่อใคร
นะคะ รักษาตัว รักษาใจ ปรึกษาจิตแพทย์ในแนวทางการรักษา ยิ่งรู้สึกผิดแค่ไหน
ต้องใช้ชีวิตให้ดีเป็นผู้ให้ทุกครั้งที่มีโอกาสค่ะ
เมื่อเคยพลาดเราต้องไม่พลาดกับเรื่องเดิมๆอีก ไม่ต้องรีบมีใครถ้าใจยังไม่พร้อม
บางแค่กำปั้นค่ะอย่าให้มันช้ำบ่อยเพราะความคิดน้อยของเราอีกนะคะ
เอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้น้องอีกทีนะถ้าน้องยังเอาอดีตมาตามกรีดปัจจุบัน
น้องจะสร้างวันดีๆวันไหนให้เป็นอดีตในอนาคตได้ล่ะคะ
ในเมื่อวันนี้น้องยังพังกับเรื่องเดิมๆเดิมๆทำให้ความเจ็บปวดมันมากขึ้น
มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลหัวใจเขาเจ็บปวดจากเรื่องเก่า
ลืมไปว่าแล้วคนที่อยู่ข้างเราในวันนี้ เราหันกลับมาดูแลเขามากพอหรือยัง
ถ้ายังไม่ให้อภัยตัวเองน้องจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ค่ะ
ชีวิตของคนเรามันไม่สั้นไม่ยาวเนาะอย่ามัวแต่จมทุกข์กับวันเก่า
ลืมว่าชีวิตของเรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอตราบใดที่น้องยังมีลมหายใจนะคะ
เรื่องนี้ฝากไว้กับหลายๆคนที่คิดจะดึงใครเข้ามาในชีวิต
เพื่อทำให้ทำหน้าที่ให้จบไปมีลูกให้พ่อแม่สบายใจแล้วไง
ฉันจะได้ไปเปิดตัวหรือยอมรับในเพศสภาพของเรา
มีความสุขกับเพศสภาพของเราสักที อย่าไปดึงชีวิตใครเข้ามาค่ะ
คนทุกคนมีคุณค่ามากพอที่จะไม่ใช่เครื่องมือที่เราดึงมา
คบเป็นดาราสมทบเพื่อจะทำให้ทุกคนปล่อยวาง
และหมดความคาดหวังจากเราในฐานะของการเป็นผู้ชายแท้
ไม่รู้สิคะคนอื่นจะไม่ยอมรับยังไงเราต้องยอมรับในตัวตนของเราเองก่อนนะ
และฝากไปยังคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน วันนี้เราต้องยอมรับค่ะ
ไม่ใช่มีแค่ชายและหญิง ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
ถ้าเขาคือลูกของเราเขาคือคนดีคนหนึ่ง
ทำไมล่ะคะเราจะยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นไม่ได้
และพอเราไม่ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นเราก็จะบีบบังคับ
และทำให้เขาทำผิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำผิดต่อตัวเอง
แต่ทำผิดต่อหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาดึงมาไว้บังหน้า
วันนี้มันหมดยุคแห่งการบังคับแล้วล่ะค่ะ จะมีหลานหรือไม่มีหลาน
หลานที่เกิดมาก็ต้องพร้อมพอมีความสุขมากพอกับครอบครัวอบอุ่นของเขา
ไม่ใช่ศักดิ์จะมีลูกมีหลานมาให้อุ้มจบแล้วโอเค
จะไปคบกับใครก็ได้นะรวยจนไม่สำคัญดีเลวไม่สำคัญ
ขอมีหลานมาให้อุ้ม ชีวิตมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ
ชีวิตของเด็กคนนึงล่ะคะเขาจะเดินหน้าต่อไปยังไง
สิ่งที่เขาเจอต่อจากรุ่นของเราจะเจอกับอะไร นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน
ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นวิธีคิดกับหลายๆคนด้วยนะคะ ความรักของเรา
ทำร้ายคนอื่นไม่ได้จริงๆจะเป็นเพศไหนคนทุกคนอย่าด้อยค่าตัวเอง
คนทุกคนมีความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันมีสิทธิ์ที่จะรักมีสิทธิ์ที่จะเจ็บ
วันนี้เรื่องค่อนข้างหนักหนาหวังว่าเจ้าของเรื่องจะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
ยินดีพร้อมจะเป็นผู้รับฟังเสมอในวันที่หลายๆคนหัวใจพัง
เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ